ถ้าตามพระวินัยพวกคนหนีคดีอะไรหลายๆอย่าง

เขาระบุไว้ชัดเลยว่าห้ามคนหนีคดีบวช
เพื่อไม่อยากให้มันมีปัญหาในคณะสงฆ์นะ

ใครก็ตามที่จะใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาจิตใจ
หรือช่วยปลอบอารมณ์จิตใจทำได้ครับผมไม่มีปัญหา

หรือคุณทำเพราะคุณหวังผล ทางกฎหมายหรือหวังผลอื่นๆ
สวัสดีครับ ผมจตุรงค์จงอาสานะครับ
ผมทำงานด้านพหุศาสนามาทั้งชีวิตนะครับ
จริงๆคนเรามาบวชในอดีตเนี่ย
คนในอดีตโดยเฉพาะสังคมอินเดียโบราณเนี่ย

เขาจะต้องแสวงหาที่สุดแห่งธรรม
การบวชเป็นเครื่องมือหนึ่งของเขา
หนึ่งในศาสนาที่มีการออกบวช
ศาสนานั้นก็คือศาสนาพุทธ
ตอนนี้ว่าในโลกปัจจุบันบริบทปัจจุบันเนี่ย

ฉันอยากมาบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม
คือไอ้วัตถุประสงค์ในการบวชปัจจุบันนี้
มันก็ไม่เหมือนวัตถุประสงค์ในการบวช

เอาตอบแบบดีๆหรือเอาตอบแบบจริงๆอะ

เราบวชเพื่อ รักษาพระศาสนา
อยากให้ศาสนารุ่งเรือง
เราอยากจะมาบวชเพื่อขัดเกลาจิตใจ

บวชเพราะเราเนี่ยอยากจะทำให้
ฝึกตนให้เป็นคนดีบลาบลาบลา
หนีคดีว่ะไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
แก้บน สะเดาะเคราะห์

สังคมไทยมักจะ ไม่ค่อยชอบยอมรับแบบจริงๆอะ

มีศรัทธาอันยิ่งใหญ่บ้าง

อยากพุทธธรรมนั่งสมาธิที่บ้านก็ได้

เหตุผลของการบวชของแต่ละครอบครัว

ไปงานปาร์ตี้โควิดแล้วฉัน โดนด่า

มันไม่ได้บวชแบบจริงใจ

แต่มีบางคนที่บวชมีเป้าหมายชัด
อย่างเช่นอยากเป็นนาคหลวงอย่างท่านไพวัน
ผมเคยเจอเด็กต่างจังหวัดบางคนอยากเป็นอย่างท่านไพวัน

ให้ได้ก่อนยี่สิบสามมันจะได้เป็นนาคหลวง
ถือพัดปทเก้าแบบนี้มีไหมมี

มีแต่น้อยคนที่แบบตั้งใจมาบวชแบบ
วาง โปรเจกต์กับตัวเองให้ชัดเลยว่า

คือเดี๋ยวนี้การบวชเนี่ย

การบวชเมื่อสัก สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนะ

มาอยู่วัดก่อนนะนุ่งขาวปลงผมเลย

ของตามบิณฑบาตมากวาดลานวัดอย่างเงี้ย

เฮ้ยไหวไหม แล้วถ้าไหว
ก็จะให้บวชแต่พอมาสู่นะ

เปลี่ยนไปหมายถึงว่าทุกคนเร่งรีบขึ้น
ลางานบวชได้ระยะเวลาน้อยมากขึ้น

บวชแล้วก็ไปมันก็ไม่ได้มี
การคัดกรองหรือไม่มีการดูจิตใจ
หรือก็ไม่ได้มีการศึกษาอะไรกันที่จะก่อนบวช
มันก็เลยแบบบวชบวชเร็วบวชไวบวชง่าย
ของการบวชในปัจจุบันแบบนี้แล้วมันส่งผลกระทบกับศาสนาระยะยาวไหมนะคุณ
เพราะคนที่เขาไม่ได้มี จิตใจที่ดีพอที่จะมาบวชอะ
แต่เดี๋ยวเขาบวชระยะยาวอะอันเนี้ยปัญหาจะเริ่มเห็นแล้วเริ่มจะออกมาแล้วว่า มันต้องทำยังไง
มันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหลาย ๆ ครั้งคุณจะเห็นได้ว่าไอ้
ภาพข่าวที่มันเสื่อมเสียเสื่อมเสียออกมาเนี่ยก็มาจากคนที่ไม่ได้บวชแบบสวยๆอะ
แต่บวชแบบ ไอ้ที่เราพูดจริงๆจังๆเมื่อกี้เนี้ยมันก็กลายเป็นว่า
อาจจะระงับห้ามใจไม่ได้หรือไม่ได้แคร์สถานะของตัวเองหรืออะไรก็แล้ว
แต่ก็อาจจะทำอะไรลงไปที่แบบมันไม่มันไม่โอเคในสายตาสังคมก็ได้
ถ้าตามพระวินัยพวกคนหนีคดีอะไรหลายๆอย่างเหล่านี้
ก็ไม่มีสิทธิ์บวชอยู่แล้ว มหาเถรสมาคมเนี่ยก็เคยวางไว้
เขาระบุไว้ชัดเลยว่า ห้ามคนหนีคดีบวช

แต่มันจะมีข้อยกเว้นนะถ้าคุณผ่านชั้นสอบสวนไปแล้ว
ชั้นอัยการไปแล้ว คุณเข้าสู่กระบวนการพิจารณา

แล้วศาลชั้นอุทธรณ์มีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราว มีการประกันตัวชัดอะ
เมื่อมันผ่านกระบวนการยุติธรรมมาขั้นตอนหนึ่งแล้วเนี่ย
อยู่ภายใต้พระปรมาภิไธยหรืออยู่ภายใต้อำนาจศาลเนี่ย
ศาลเขาจะอนุมัติให้คุณประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวใช่ไหม
คุณเอาหนังสือเนี่ยไปขออุปัชฌายะบวชได้ อุปัชฌายะไม่เดือดร้อนเลย
เพราะมันจะมีกรอบชัดและศาลก็จะวางกรอบมาเลยว่าอ่า
คุณจะบวชได้นานแค่ไหน เอ่อ กรุณาช่วยลาสิกขา
คือจะมีข้อตกลงกับศาลก่อนได้รับการประกันตัวนะ
คุณต้องลาสิกขาก่อนมาฟังคำพิพากษานะ
เพราะว่าดุลพินิจของศาลเนี่ยศาลเขาจะต้องมองอยู่แล้วว่า
อ้าว เอ่อ จำเลยมีความ สำนึกผิดไหม
เวลาเราจะสำนึกผิดอะ ศาลท่านไม่ได้มาดูหรอกว่าบ้านคุณอยู่ไหนอะ
ศาลก็ต้องอ่านตามสำนวนศาลก็ต้องอ่านตามคำฟ้อง

เขาก็ต้องการให้มันอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน
ก่อนอัยการสั่งฟ้อง เพราะอะไร

อ่านปุ๊บเอกสารอ๋อเขาสำนึกผิดแล้ว
เขาได้ทำการรับผิดชอบดูแลผู้ญาติผู้ตาย
ไปบวชสำนึกผิดไปงานศพ

โดยกติกาของศาลเนี่ยเขาก็ต้องมีการบรรเทาโทษ
แต่ถามว่าไอ้เรื่องบุญหรือบาป

ถามว่าคุณต้องการการอภัยสักคนอะ

ใส่ธูปเทียนในมือแล้วไปขอขมาศพเนี่ย
ผมถามว่าคุณรู้ไหมล่ะว่าเขาอยากจะทำหรือเปล่า

หรือเข้าตาจนที่ต้องทำกับ
คนที่อยากจะไปทำให้เองอะมันไม่เหมือนกัน
เวลาเราอยากจะขอขมาใครสักคน

ผมโยงคดีอีกคดีคดีเสี่ยเบนซ์
อย่างคดีเสี่ยเบ้นทำไมสังคมไทยไม่ด่าเลย

แกอยากจะ จ่าย สี่สิบห้า ล้าน
แกอยากจะส่งเสียลูกเขาเป็นลูกตัวเองอะไรเงี้ย
แต่ไอ้บางคนเนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องไปส่งหมายนักข่าวนู่นนี่นั่น

อยากให้ดูกรณีศึกษาแบบเสี่ยเบนซ์
ผมว่าเสี่ยเบ้นที่ชดใช้ให้กับครอบครัวตำรวจท่านนั้น
ผมว่า มันโอเคแล้วคนไทยไม่มีติดใจไม่มีสงสัย
ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเทคนิคทางกฎหมายอะ
แต่ในทางกลับกันพอคุณแบบโทรไปร้องไห้กับแม่เขา
พอรู้แล้วว่าแม่เขาเนี่ยเป็นอะไรผู้เสียหายทางกฎหมายโดยตรงอะไรเงี้ย
บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถพิสูจน์เจตนาได้หรอก
เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย บุญหรือบาปนั้นอะมันอยู่ที่ใจเขาเอง
ใครก็ตามที่จะใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาจิตใจ
หรือช่วยปลอบอารมณ์จิตใจทำได้ครับผมไม่มีปัญหา
แต่ถามว่าคุณได้ทำมาจากใจ หรือคุณทำเพราะคุณหวังผล ทางกฎหมายหรือหวังผลอื่นๆ
อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ เพราะว่า คุณงามความดีหรือบุญบาปที่คุณจะได้มันก็ไม่เท่ากันนะครับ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
หวังจะมาลี้ภัยอะไรบางอย่าง เยียวยาจิตใจอะไรบางอย่าง

มีศาสนาเป็นแค่วัดเป็นแค่ห้องห้องหนึ่ง

เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งท่านก็จากไป
มันไม่มีประโยชน์อะไรกับใครเลยครับแม้กระทั่งตัวท่านเอง